คุณผู้ชมมาดูเรื่องดีของตำรวจกันหน่อยนะคะ
ผู้กอง เกมที่ชลบุรีนะ คะเราได้นำเสนอไปื อย่าง ต่อเนื่อง ค่ะ อ ม
ผู้กองเกมไปช่วยน้องผู้หญิงที่จะกระโดดสะพานลอยคนข้าม
ก็ไปนั่งปลอบใจลูบหัวคุยอยู่เป็นชั่วโมง
น้องเขาเปลี่ยนใจไม่กระโดดสะพานฆ่าตัวตายแล้ว
ผู้กองเกมก็เดินพาน้องถือกระเป๋าให้ก็เนี่ยพาน้องลงมา
น้องเขาก็มีปัญหาเรื่องของครอบครัวคุณพ่อคุณแม่ทะเลาะกัน
แล้วถูกครูดุด้วยทะเลาะกับเพื่อนด้วยเนี่ยค่ะ
ก็คือภาพนี้ที่คนในโลกโซเชียลแชร์แล้วก็บอกว่า
น่าชื่นชมจริงผู้กองเกมคนนี้นะคะ
แล้วคุณผู้ชมคะจริงแล้วต้องชื่นชม
ตำรวจอีกหนึ่งนายจากเหตุการณ์นี้นะคะ
เป็นคนรับโทรศัพท์จากน้องผู้หญิง
ใช่คือตอนแรกที่น้องเขารู้สึกสิ้นหวัง

เขาโทร หนึ่งเก้าหนึ่ง เขาเลือกกดโทร หนึ่งเก้า
เพื่อที่จะบอกว่าเขาไม่อยากอยู่แล้วเขาอยากฆ่าตัวตาย
แล้วตำรวจที่รับโทรศัพท์
เขาก็พยายามคุยพยายามปลอบ

คนก็เข้าไปชื่นชมกันเยอะเลยค่ะ

ผู้กองเกมก็คือร้อยตำรวจเอกนัทธวุฒิณเชียงใหม่นะคะ
รองสารวัตรปราบรามตำรวจภูธรจังหวัดชนบุรีนะคะ
ส่วนตำรวจนายนี้ค่ะก็คือดาบตำรวจธนโชธ
แสวงจิตตำรวจศูนย์วิทยุหนึ่ง
กองบังคับการตำรวจภูทรจังหวัดชนบุรีค่ะ
นายนี้นะคะจากเหตุการณ์เดียวกัน
ที่มีน้องนักเรียนหญิงอายุสิบสี่ปีกำลังจะคิดสั้น
กระโดดสะพานลอยฆ่าตัวตายเพราะน้อยใจปัญหาครอบครัว
คนแรกที่ช่วยน้องคือตำรวจนายนี้นะคะ
ดาบตำรวจธนโชธก่อนที่ผู้กองเกมจะเข้าไป

เมื่อยี่สิบกันยายนที่ผ่านมานะคะ
วันนั้นได้รับสายจากหนูน้อยอายุ สิบสี่
โทรมาเอาแต่ร้องไห้ช่วยหนูด้วยช่วยหนูด้วย
หนูอยากจะกระโดดสะพานลอยเพราะพ่อทะเลาะกับแม่
แม่ก็หนีไปแล้วโทรมาก็เอาแต่ร้องไห้อย่างเดียว
พอสอบถามว่าตอนนี้หนูอยู่ตรงไหน
น้องอายุสิบสี่บอกว่าหนูอยู่บนสะพานลอย
หน้าปรายศนีย์ห้างเฉลิมไทยชนบุรี
ดาบธนโชธก็เลยเกลี้ยกล่อมทางโทรศัพท์อะค่ะ
คุยจนน้องหยุดร้องนะ คุยไปเรื่อยจนน้องหยุดร้องไห้อะค่ะ ค่ะ
แล้วก็ประสานไปที่เจ้าหน้าที่ศูนย์วิทยุสพเมืองชนบุรี
แล้วก็มีการแจ้งตำรวจจราจร
ตำรวจสายตรวจให้ไปที่เกิดเหตุ
จนสามารถช่วยน้องเอาไว้ได้ทันการ
นี่คือข้อความในเฟซบุ๊กของดาบตำรวจธนโชธค่ะ

พอเผยแพร่ไปคนเข้าไปชมเยอะเลยค่ะ
แล้วก็มีการไปแสดงความคิดเห็นนะว่า
อยากให้ผู้บังคับบัญชาเลื่อนขั้นเงินเดือนให้จัง
อยากที่จะให้ตอบแทนความดี

ดาบตำรวจธนโชธก็เลยไปตอบข้อความที่คนไปแสดงความคิดเห็นนะคะ
ก็ยืนยันว่าที่โพสต์ไปไม่ได้หวังสิ่งตอบแทนอะไรค่ะ
นึกถึงหัวอกผู้ปกครองคนเป็นพ่อเป็นแม่ไง
แล้วก็บอกด้วยว่าที่ผ่านมาผู้บังคับบัญชา
ขั้นเงินเดือนสองขั้นมาหลายครั้งแล้ว
แปลว่าทำดีมาหลายเรื่องหลายครั้งแล้วนะคะ

ตอนนี้อยู่จุดไหนไม่สำคัญหรอก
ขอแค่ทำหน้าที่ช่วยเหลือประชาชนได้ก็ดีใจแล้ว
โอ้นี่คือตำรวจที่เป็นที่พึ่งของประชาชนนะ
ตำรวจน้ำดีก็มีอยู่อีกเยอะนะคะ
วันนี้นักข่าวของเราก็เลยเดินทางไปเจอกับดาบตำรวจธนโชธนายนี้ค่ะ
ก็ไปถึงกำลังทำหน้าที่อยู่
ศูนย์วิทยุหนึ่งเก้าหนึ่งตำรวจภูทรจังหวัดชนบุรี
วันหยุดค่ะก็ยังทำงานนะคะ
ไปวันนี้ วันอาทิตย์วันหยุดก็ทำงานอย่างตั้งใจ ค่ะ
ก็บอกกับนักข่าวของเราว่าที่โพสต์
เหตุการณ์ในวันนั้นเพราะอยากขอบคุณและชื่นชม

ไล่ไปเลยตั้งแต่ศูนย์วิทยุ
ผู้กำกับการสถานีตำรวจ
ดาบตำรวจร้อยตำรวจเอกนัทธวุฒิณเชียงใหม่
ที่เดินทางไปถึงพื้นที่อย่างทันท่วงทีนะคะ

ตั้งแต่ต้นทางไปจนถึงปลายทาง

จากการคิดสั้นกระโดดสะพานได้นะคะ

ตอนที่น้องโทรศัพท์เข้าไปที่ หนึ่งเก้า

ต้องช่วยน้องให้ปลอดภัยให้ได้
เปิดใจเล่าถึงเหตุการณ์ในวันนั้นนะคะ
ร้องไห้ ผมก็เลยบอกว่าน้องมีอะไรเขาบอกช่วยหนูด้วยช่วยหนูด้วย หนูจะโดดสะพานหนูอยากฆ่าตัวตาย พี่ช่วยหนูด้วยก็เลยบอกอย่าเพิ่งโดดนะอย่าเพิ่งโดด ตกใจฮะเพราะว่า ตอนแรกตกใจไหม
เขาร้องไห้ อยู่ในอาการแบบ เหมือนจะโดดแล้วอะผมก็เลยบอกว่าน้องอย่าโดดนะ
พ่อหนูอยู่ไหมพ่อหนูอยู่บ้านไหม

บอกสิบสองหนูอยู่มสอง
ก็เลยบอกว่าลูกลูกอย่าโดดนะ

เดี๋ยวจะประสานพ่อกับแม่ให้

ก็เลยบอกว่าเดี๋ยวให้สายตรวจขึ้นไปช่วย

บอกเนี่ย คนลำบากกว่าน้องยังมีอีกเยอะ

พอสักพักก็เสียงเงียบไป เสียงเงียบไป
ผมก็ถามน้องยังอยู่ไหม

ความความรู้สึกของผมก็คือ

ดาบตำรวจธนโชธบอกด้วยนะคะว่า
สิ่งที่ทำไปไม่ได้คิดว่าจะได้รับคำชื่นชม

แล้วก็ทำด้วยใจนะคะตามที่ได้รับคำ
สั่งจากผู้บังคับบัญชาว่าจะต้องรับโทรศัพท์ทุกสายที่แจ้งเข้ามา
พอรู้ว่าปลายสายอยู่ในภาวะเครียด
ก็ต้องพยายามพูดโน้มน้าวปลอบใจ
ซึ่งต่อมาพอรู้ว่าเด็กปลอดภัย

เพราะฉะนั้น หนึ่งเก้าหนึ่ง อย่าโทรเล่นนะคะ ค่ะ
ยังเป็นที่พึ่งของประชาชนตำรวจน้ำดี